ทีนี้เมื่อสักครู่ที่ฟังแถลงเนี่ยนะคะ
อดผู้เสียชีวิตในไทยตอนนี้
รวมแล้วเป็นยอดสะสม สี่สิบหก ราย
วันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสามรายนะคะ
รายที่สี่สิบหกที่ทางโฆษกแถลง

ละกันค่ะเพราะว่าอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายแรก

ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ

ก็มีการแจ้งนะคะบอกว่า
ผู้ป่วยรายที่หก

เสียชีวิตแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ

มีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยแปดราย

อีกสี่ราย ดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ

รายที่หกที่เสียชีวิต

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยกลุ่มแรก

ของจังหวัด แล้วผู้ป่วยรายนี้
อยู่ในเขตอำเภอเมืองปราจีนบุรี

มีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ก็คือมีโรคความดันโลหิตสูง

ภรรยาทำงานที่ร้านอาหาร

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว

เสียชีวิตเมื่อ สิบห้า เมษายน

ของจังหวัดปราจีนบุรีที่เสียชีวิต

นี่เป็นไทม์ไลน์คือ
วันที่ สิบแปด มีนาคม

ปราจีนบุรีแล้ววันที่
กับยี่สิบเนี่ยช่วงเจ็ดโมง

อำเภอกบินบุรีขับรถส่งน้ำมัน

ทีนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ก็ไปที่ปั๊มน้ำมันแยกโคกสูง
ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว

มีคนร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยหกคน

มีไข้สูงแล้วก็มีทอมซินอักเสบ

ไปที่คลินิกแพทย์ในเขตอำเภอเมือง

มีนาคมไปบ้านเพื่อนสนิทที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี

เริ่มมีอาการป่วยมากขึ้นแล้วก็ไอแห้ง

เมษายนก็ไอแล้วก็เหนื่อยหอบมากขึ้น

ตำบลเบาะทองอำเภอกบินบุรีพบคนงาน

ทีนี้ก็เลยมีการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลเจ้าพญา

หมอตรวจว่ามีไข้สูงหายใจเหนื่อยหอบ

เมษายนตรวจหาเชื้อโควิด

พบติดเชื้อโควิดแล้วก็อาการหนักขึ้น

สถานการณ์ที่ปราจีนตอนนี้
มีผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมด แปด ราย
รักษากลับบ้านแล้วเนี่ยสามราย

ส่วนคนนี้เสียชีวิต
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล

นะครับนี่คือผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบหก ของประเทศไทยนะครับใช่ค่ะ